อยู่กันที่วงการลูกทุ่งค่ะแต่เป็นลูกทุ่งสาวแล้วกันคนนี้จ๊ะอาสยามนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวออกมานะคะว่าเธอนั้นเนี่ยควักเงินนะถึงหลักหมื่นเลย
ช่วยเหลือนักร้องรุ่นพี่ค่ะอย่างคุณสาวมาสเมกาแดนนะคะที่ลำบากอยู่
รวมถึงค่ะเป็นกระบอกเสียงในการประกาศขายบ้านให้กับรุ่นพี่ด้วยนะคะ เอ่อ ช่วงไป
ประกาศขายบ้านไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วค่ะ
เธอก็เพิ่งได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะเธอบอกว่าอย่างนี้
ทันทีที่ทราบข่าวความเดือดร้อนของลูกทุ่งหญิงรุ่นพี่
เธอก็พยายามติดต่อเพื่อขอช่วยเหลือทันทีแม้จะไม่รู้จักกันมาก่อนค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินแล้วก็ประกาศขายบ้านไปในครั้งนั้นนะคะ
ทางแฟนคลับของเธอแล้วก็คนที่พบเห็น
ก็ติดต่อไปช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
จ๊ะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะจ๊ะเป็นคนที่แบบจ๊ะดูอะไรแล้วจ๊ะก็จะนึกถึงชีวิตเราว่าเฮ้ยวันนี้เรามีแล้ว
หนูว่ากำลังใจสำคัญนะสำคัญมากมากเลยและยิ่งแบบว่า
เขาได้กำลังใจจากคนเยอะทั่วประเทศเลย
ไปหาเขาทั้งวันเลยจนเขาไม่ได้พักผ่อน
แต่ก็ดีแต่ก็ดีก็ขอบคุณแทนพี่เขานะคะ

ถึงไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่ามีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นเท่านี้ค่ะ
คุณสังคมก็น่าอยู่กันขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะในการที่จ๊ะอาสยามเขาออกมาช่วยเหลือ
จริงแล้วเนี่ยเขาช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดแล้วก็หมั่นทำบุญด้วย
ถือว่าเป็นนักร้องสาวที่หมั่นทำความดีให้กับสังคมมาโดยตลอดอีกเช่นกันนะคะ